คุณผู้ชมส่งไลน์มาอุบลฝนตกหนักมาสี่วันแล้ว
ดังนั้นเราตรวจสอบภาคอีสานซึ่งยังเผชิญกับภาวะน้ำท่วมกันอยู่
รวมถึงภาคเหนือที่สุโขทัยเกิดเหตุระทึก
เพราะว่าน้ำในแม่น้ำยมไหลแรงแล้วก็ไหลเร็ว
ซัดทลายแนวกระสอบทรายจนพัง
ทำให้น้ำทะลักเข้าสู่เขตเทศบาลสุโขทัยธานีอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
บริเวณแนวพนังกั้นน้ำความสูงเกือบสองเมตร
ในพื้นที่ชุมชนวังหินอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากในแม่น้ำยมซัดกระแทกรุนแรง
จนทำให้กระสอบทรายพังลงมาทั้งแถบรวมระยะทางยาวเกือบสามสิบเมตร

ก็ส่งผลให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมถนนเทศบาลดำริแปด
แล้วก็บริเวณชุมชนวังหินเขตเทศบาลสุโขทัยธานี
ขณะที่ชาวบ้านกว่า หกร้อย ครอบครัวต่างก็รีบขนย้ายข้าวของกันจ้าละวันเลยล่ะครับ
นำไปวางเสริมตามแนวผนังกั้นน้ำอีกสองชั้น
ป้องกันกระแสน้ำซัดกระแทกแนวพนังจนพัง
อีกทั้งยังใช้เครื่องสูบน้ำระยะไกลเนี่ยนะฮะ
เร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำยมต่อไป
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่หลักสองจุด
ก็คือที่ที่คุณอ่านคือสุโขทัยนะคะ
ต่อไปที่นายกลงด้วยก็คือพิศนุโลก ใช่ครับ
ศนุโลกก็หนักค่ะในส่วนอำเภอบางกระทุ่มนะคะ
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องช่วยกันซ่อมแซมพนังกั้นน้ำ
บริเวณคลองเนินกลุ่มเป็นวันที่สี่แล้วนะคะ
โดยมีการใช้ไม้ยูคาลิปตัสแล้วก็เหล็กค่อยตอกปักหลักลงไป

จากนั้นใช้เรือท้องแบนขนกระสอบทรายไปถมในแต่ละบล็อก
ซึ่งในช่วงสามวันที่ผ่านมาความแรงของกระแสน้ำเนี่ย
ก็สร้างความเสียหายให้กับบล็อกที่ก่อสร้างไปหนึ่งจุดนะคะ
เพราะฉะนั้นชาวบ้านบอกว่าก็ต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่
กำนันตำบลเนินกลุ่มบอกว่าปีนี้เนี่ยกระแสน้ำมันมาเร็วแล้วแรงจริง
กัดซ้อพนังกั้นน้ำในพื้นที่แตกเสียหายไปแล้วสามจุด
ซ่อมได้แล้วหนึ่งจุดแล้วก็ตอนนี้ยังเหลืออีกสองจุดนะคะ
โดยพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลวัดตายมแล้วก็หมู่หนึ่งตำบลเนินกลุ่ม
เฉพาะในตำบลเนินกลุ่มเนี่ยนะน้ำไหลผ่านออกจากพนังกั้นน้ำ
สร้างความเสียหายให้แก่นาข้าวของเกษตรกรกว่าหมื่นไร่
ตอนนี้กำลังขยายไปหลายหมู่บ้าน

ชาวบ้านบอกว่าน่าจะเสียหายหนักกว่านี้ค่ะ
อันนี้ที่อำเภอบางกระทุ่มพิศนุโลกนะคะ
อีกที่หนึ่งอ่วมไม่แพ้กันเลยยะโสธรค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวเก่าแก่ชื่อดังอย่างธาตุกล่องเขาน้อยเนี่ยนะ
โดนน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรที่ด้านข้างองค์ธาตุ
ส่วนบริเวณใกล้ฐานองค์ธาตุเนี่ยบางจุดท่วมไปแล้วครึ่งเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำกระสอบทรายมาวางเสริมเป็นคันกั้นน้ำ
ป้องกันน้ำทะลักเข้าไปข้างในนะคะ
อีกจุดหนึ่งพอกันเลยค่ะ
แลนด์มาร์คของจังหวัดวิมารพญาแถนเขตเทศบาลเมืองยะโสธร
เอ่อล้นเข้าท่วมหน้าอาคารทั้งสองแห่ง

บางจุดน้ำสูงกว่าครึ่งเมตรแล้วเนี่ยค่ะเป็นทะเลไปเลยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่ารถยนต์ขนาดเล็กตอนนี้สัญจรผ่านเข้าไปไม่ได้แล้ว
ล่าสุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าตัดกระแสไฟฟ้า
บริเวณวิมารพญาแถนทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยแล้วด้วยค่ะ

นายศักดิ์สิริอยู่สุขผู้มนวยการชมประธานที่หกขอนแก่น
ก็ลงพื้นที่ในการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่
ซึ่งขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับแล้วก็ฝนหยุดตกแล้ว
ส่วนปริมาณน้ำในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนกลาง
พบว่าพื้นที่รับน้ำสาธารณะหลายแห่งมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น
แล้วก็พื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำชี
ยังสามารถรองรับปริมาณน้ำได้อีกเยอะนะครับ
ยังมีน้ำค้างทุ่งอีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านลูกบาทเมตร
ซึ่งน้ำตรงนี้มันจะไหลไปตามเส้นทางน้ำ
แล้วก็ลงสู่พื้นที่รับน้ำในจุดต่างเพื่อเติมปริมาณน้ำให้เต็ม
ก็เลยมั่นใจนะครับว่าภายใน สิบสี่ วันสถานการณ์น้ำจะคลี่คลาย
และน้ำทั้งหมดจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงต่อไปนะครับ
มาดูที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดกันบ้างนะครับ
ชาวบ้านในหมู่บ้านสี่แห่งซึ่งอยู่บริเวณท้ายลำน้ำยัง
แก่บ้านพันขางบ้านโพชันบ้านกุฎเรือ
แล้วก็บ้านโพตากตำบลนางาม
ยังคงเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมบ้านนะครับ
แล้วก็ท่วมพื้นที่การเกษตรซึ่งเสียหายจำนวนมาก
เมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
พร้อมยอมรับนะครับว่าน้ำท่วมปีนี้ระดับน้ำสูงกว่าปีก่อน
ซึ่งที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากมาโดยตลอด
คาดว่าอีกประมาณหนึ่งเดือนน้ำคงจะลดลงกลับสู่ภาวะปกติ
ข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้นะครับ
ยังมีพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมอยู่อีกเจ็ดจังหวัด
ก็คือที่พิศนุโลกพิจิตรอันนี้คือภาคเหนือนะครับ
ส่วนภาคอีสานที่อำนาจเจริญยะโสธรขอนแก่นอุบลราชธานี
แล้วก็ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามานะฮะสภาพพื้นที่ของคุณเป็นอย่างไร
ยังถูกน้ำท่วมอยู่หรือเปล่าหรือว่าเช้านี้อากาศเป็นยังไง